ค่ะข่าวนี้นะคะคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยค่ะ
กรณีที่วัยรุ่นสามคนที่อุบลราชธานี

เอามีดสปาต้าไปฟันพ่อที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์มากับลูกอะค่ะ
แล้วพ่อบาดเจ็บนะหัวแตกนิ้วขาด

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะคะ
โดยเป็นวัยรุ่นที่อุบลราชธานี
ก่อเหตุรุมทำร้ายนายปราโมทแสงกล้าอายุ สามสิบเจ็ด ปี

กำลังขี่มอเตอร์ไซค์พาลูกสาววัยเจ็ดขวบ
กลับจากไปซื้อปลามากินในช่วงบ่าย
ทีนี้คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์คือคุณพ่อ
ถูกฟันด้วยมีดสปาต้ามีดยาวสิบนิ้ว
นิ้วกลางกับนิ้วก้อยของคุณพ่อขาด
แล้วคมมีดไปถูกหัวด้านซ้าย

ส่วนลูกสาววัยเจ็ดขวบก็โดนลูกหลงนะคะ
ถูกแก๊งวัยรุ่นเตะที่แก้มด้านซ้ายได้รับบาดเจ็บ

ผู้ใหญ่บ้านก็ออกมาไล่วัยรุ่นกลุ่มที่ก่อเหตุ
แล้วก็นำคนเจ็บก็คือทั้งพ่อทั้งลูกส่งโรงพยาบาล
เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นริมถนนบ้านจันทร์
ตำบลโนนพึ่งอำเภอวารินชำราบที่อุบลราชธานี

ชุดสืบสวนก็ต้องไปหาเบาะแส
ติดตามตัววัยรุ่นที่ก่อเหตุ
เพราะว่าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นแล้วเนี่ยนะคะคุณผู้ชม

แล้วก็บอกด้วยบอกว่าไม่รู้ว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้
เขาเติบโตมากับสิ่งแวดล้อมแบบไหน
เขาโพสต์แบบนี้ว่าแจ้งเกิดครับ
แบบนี้เพจดังเขาก็เลยเอามาแชร์กัน
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยนะคะตำรวจก็ไปตามเบาะแส
จับกลุ่มกลุ่มวัยรุ่นที่เกาะเหตุได้
ตอนนี้รู้ตัวสองในสามคนแล้วนะคะ
ซึ่งเป็นวัยรุ่นที่อยู่ในหมู่บ้านจันทร์
คือนายคัมภีร์อินทรเทพอายุ ยี่สิบสาม ปี
ส่วนอีกคนนึงเป็นเยาวชนอายุสิบเจ็ดปี
หลังจากที่ก่อเหตุก็พากันหลบหนีออกไปจากหมู่บ้าน
ชุดสืบสวนก็ต้องเข้ากดดันค่ะ
แล้วก็แจ้งให้ญาติของผู้ก่อเหตุทั้งสองคน
พาลูกหลานเข้ามามอบตัว
ส่วนวัยรุ่นอีกคนนึงที่เป็นคนฟัน
ตอนนี้ยังไม่รู้ชื่อนะคะ
แต่รู้ว่ามาจากบ้านนาสแบง
ด้านนางสาวสิริพร ปาธานนท์อายุ สามสิบแปด ปี
คนนี้คือเขาเป็นเจ้าของร้านค้า
ที่นายปราโมทผู้บาดเจ็บวิ่งมาขอความช่วยเหลือ
ผู้หญิงเสื้อสีแดงคนนี้ค่ะเป็นเจ้าของร้านค้า

ตั้งวงดื่มเหล้ากันอยู่ริมถนน
ห่างจากร้านของเธอไปประมาณสักยี่สิบเมตร
หลังจากนั้นก็เห็นเหตุการณ์ว่ากลุ่มวัยรุ่นใช้เท้า

แล้วนายปราโมทขี่มากับลูกสาว
กำลังจะมุ่งหน้ากลับบ้านที่หมู่บ้านตาติด
อยู่ถัดจากหมู่บ้านบ้านจันทร์นะคะ
ทีนี้พอถีบรถมอเตอร์ไซค์ของนายปราโมทจนล้มลง
เอาเท้าเนี่ยเตะไปที่นายปราโมทแต่มันพลาดไงคะ
ก็เลยไปโดนหน้าของลูกสาววัยเจ็ดขวบแทน
หลังจากนั้นค่ะนายปราโมทก็ลุกขึ้น

แล้วยังมีวัยรุ่นสามคนวิ่งตามมา
จำได้เลยสองในสามคนเป็นวัยรุ่นในหมู่บ้านจันทร์นี่แหละค่ะ
ซึ่งเจ้าของร้านก็ตะโกนร้องห้าม
อย่าหยุดหยุดหยุดอย่าทำร้ายกัน
แต่วัยรุ่นที่เขาถือมีดสปาต้าเนี่ย

ไม่ฟังคำห้ามของเจ้าของร้านค่ะ
ถือมีดสปาต้ายาวสิบนิ้วนะ
ตรงเข้ามาแล้วก็ฟันนายปราโมท

นายปราโมทเขายกมือรับไง
คือไม่ให้มาโดนตัวโดนหน้าเขา
แล้วมีดมันก็เหมือนกับไปโดนบริเวณหัว
ไปถากตรงศีรษะจนบาดเจ็บเลือดอาบเลยนะคะ
ซึ่งเจ้าของร้านก็ตะโกนเรียกคุณพ่อ
ที่เป็นผู้ใหญ่บ้านออกมาช่วยหน่อย

ก็วิ่งกันหลบหนีออกจากร้านเลยค่ะ
ทีนี้ภรรยานายปราโมทบอกนะ
บอกว่าไม่รู้สาเหตุการที่วัยรุ่น

รู้แค่ว่าวัยรุ่นจากหมู่บ้านนาสแบง

เคยไปทำร้ายน้องชายของวัยรุ่นเขาเมื่อปีก่อน
ทีนี้พอเห็นอีกว่านายปราโมทขี่มอเตอร์ไซค์กลับมา

ก็เลยดักทำร้ายนายปราโมทจนได้รับบาดเจ็บ
ซึ่งทางด้านภรรยาของนายปราโมท
ก็อยากให้ตำรวจติดตามจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุ